ข่าวแรกมาเลยจ้า มาค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่เราเราท่านท่าน

คนบันเทิงหลายคนชื่นชอบมาก
เขาก็นำพาไปสู่การทำบุญ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีรายการอะไรกันบ้างค่ะ
เริ่มกันที่ยูทูปเบอร์ป้ายแดงกับลูกทุ่งสาวและนางเอกลิเกชื่อดัง
พี่จิ้งหรีดขาววงเทวา
ฮัทเจ ยฮัท เจย ฮัทเจย เออข่าวข่าวแรกก็น้ำลายหายแล้ว
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยลูกฉัน

เสียงใสขนาดนี้ไม่ได้กินน้ำค้างอะเรา
อืมที่บอกว่าป้ายแดงนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งจะประเดิมเทปแรกกับจิ้งหรีดขาวชาแนล
ด้วยการพาไปมูที่วัดเขารังพัฒนาจังหวัดลบบุรี

ไปกราบไหว้ทาวิรูปักโขนาคาราชค่ะ
ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ
ว่ากันว่าใครที่มาที่นี่นะคะมักจะมีโชคลาภกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ
โดยพี่จิ้งหรีดขาวบอกว่านะคะคอนเทนต์นี้เกิดจากเหล่าแฟนคลับ

พี่จิ้งหลีดขาวค่ะอยากให้พี่พาไปมูตรงนั้นตรงนี้ค่ะว่าแล้วนะคะ

เพราะว่ามันมีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมาย
ขอพรอะไรก็สมหวังดังใจหมดค่ะ

เป็นไงค่ะคุณผู้ชมพอเจอเหล่าแฟนคลับเรียกร้องมาขนาดนี้
จะรออะไรล่ะคะก็ทำคอนเทนต์ลงยูทูปไปเลยสิคะ
เพราะนอกจากจะทำตามความเรียกร้องแฟนคลับแล้ว
ยังได้ทำตามความศรัทธาของตัวเองและแฟนคลับที่สำคัญบันเทิงไทยรัฐมากหลาย

เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวสุดแซ่บค่ะเรไลไลฟ์สด
คนนี้ก็บอกเลยว่าใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลทุกวีทุกวัน
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี้เหล่าเอฟซีก็จะมาเลยค่ะ
มารอดูทางเรไลชาแนลนะคะ
เพราะว่าลูกทุ่งสาวก็จะพาไปไหว้ขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่สายมูเขากำลังฮิตกำลังนิยมกันอยู่ไปขอพร
แล้วก็แนะนำเทคนิคการไหว้ให้ถูกวิธีจะได้สมหวังดังใจ
เรียกว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาให้กับเหล่าสายมูตามรอยกันไปเสริมความปังนะ

ถ้าไม่มองแค่เรื่องมูนะอย่างน้อยเราได้ไปทำบุญ
จิตใจสงบนะส่งเสริมพุทธศาสนา
เพราะสาวเรลัยนอกจากจะไปทำบุญแล้ว
พาไปส่องตัวเลขตามจุดต่างด้วยในแต่ละสถานที่ที่ไป
ไม่ว่าจะเป็นล้วงลูกปิงปองเธอก็ล้วงเก่งค่ะ
เสี่ยงเซียมซีก็เขย่ามาทุกวัดเลย
รวมไปถึงจุดทูปตัวเลขก็ทำให้เป็นประจำนะลูกทุ่งสาวคนนี้
ทำหมดค่ะเอาใจเหล่าแฟนคลับนะ
แล้วส่วนมากนะล้วงเลขไหนเฮ้ยมันออกเลขนั้นตลอดเลย
จนตอนนี้มีคนกดติดตามคอนเทนต์ของเธอเพียบ
พียบๆค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะคอนเทนต์เนี้ยไปต่อกันดีกว่า
อีกหนึ่งนักแสดงสาวอารมณ์ดีคุณส้มเช้งสามช่า
ที่ขอทำรายการที่เกิดจากความเชื่อและความศรัทธา
จนเป็นคอนเทนต์สุดปังในทุกวันนี้ค่ะ
มีคนติดตามไม่น้อยนะคะหนึ่งล้านคน
คุณผู้ชมเพจใน ยูทูบ หนึ่งล้านคนนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับ
มากยูทูปเนี่ยยอดมันขึ้นยากนะ ใช่
และรายการของพี่ส้มเช้งค่ะยังเป็นที่พูดถึงและเฝ้ารอของนักเสี่ยงโชคอย่างมากในทุกๆเดือนเลยนะ
เดือนนี้เขาจะไปดูกันที่วัดไหน
บรรยากาศมัน เหมือนน่ากลัวจริงๆ แล้วแกไปมืดๆตลอดเลยนะ
รายการนี้พี่ส้มเช้งค่ะยังได้จับมือนักแสดงแล้วก็พิธีกรรุ่นน้อง
ส่วนมากมันจะเป็นวัดไงแล้วก็สถานที่ที่ล้างลกร้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เก่าแก่ที่ร้อยคนใจบุญมาร่วมทำบุญเพื่อทนุบำรุงสถานที่ แต่พอทำไปทำมาอุ้ย
เหล่าแฟนคลับรายการก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ขอโชคขอลาภไงพร้อมกับบอกว่าหากมีโชคลาภจะได้โอนเงินมาร่วมทำบุญ
ทำให้การไปในแต่ละสถานที่นะพี่ส้มเช้งค่ะก็จะมีเรื่องของตัวเลขมาฝากเหล่าแฟนคลับอยู่บ่อย
เรียกว่าตอนนี้เป็นรายการที่ทั้งพาไปมู ทั้งได้บุญ แล้วก็ได้ โชคลาภควบคู่กันไปทุกสิ่งทุกอย่าง อืมค่ะ
จบครบในรายการเดียวเลย นี่
เรื่องราว ถูกใจพวกเราสามคนมากนะทุกรายการที่ผ่านไปนะคุณผู้ชมนะ